ขอเปิดลิสต์นะคะนางเอกในวงการนิดนึงละกัน
ที่เราขอมอบโล่ลูกกระตันอยู่ให้
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสวยด้วยแล้วก็สตรองด้วยนะคะ

สามารถปลดหนี้ให้ครอบครัวเป็นหลายหลักล้านเลยค่ะ

คนแรกดีกว่าคุณกรีนอัศราพร
คนนี้ค่ะที่หลายคนพูดถึงนะคะ
แล้วก็ยินดีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนางเอกสาวมากความสามารถคนนี้
คุณกรีนอัศดาพรค่ะมาพอสมควรแล้วเนาะก็รู้จักเธอกันมา
คือสาวกรีนเนี่ยในฐานะพี่สาวคนโตของครอบครัวนะคะ
ต้องมาแบกรับภาระหนี้สินหลังคุณพ่อเสียชีวิต
สูงถึงหลายสิบล้านบาทคุณผู้ชม
กรีนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าเธอยอมรับเลยว่า
เรื่องหนี้สินจำนวนนี้โอ้ยมันหนักหนาเอาการเหมือนกัน

แต่ก็ได้กำลังใจแล้วก็ความช่วยเหลือค่ะจากคนในครอบครัว

จะพยายามปลดหนี้ก้อนนี้ให้หมดในระยะเวลาสิบปีค่ะ

ว่าถ้าอย่าแปลกใจนะถ้าเห็นเธอเนี่ยรับงานรัว
เขามีคำแซวกันรับงานรัวขนาดนี้เหมือนติดหนี้
เอาหนูติดหนี้จริงค่ะ หนูรับงานรัวเลยนะคะพี่เอออะจริง
ต่อดีกว่าค่ะแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวนางเอกวัยรุ่นเลยแหละ
ค่ะ เธอเนี่ยเพิ่งเปิดเผยนะคะ

ผ่านรายการรายการหนึ่งไม่นานมานี้เอง
จู่เนี่ยครอบครัวต้องมาแบกรับภาระหนี้เนี่ย
ที่มากถึงสองร้อยล้านบาทคุณผู้ชม
อันนี้ฟังไม่ผิดนะคะเขียนไม่ผิด
แล้วก็อ่านไม่ผิดด้วยสองร้อยล้านบาทค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสี่ปีก่อน

แต่ด้วยความที่เริ่มทำงานในวงการบันเทิงแล้วไง

อายุเนี่ยแค่ยี่สิบต้นเองนะแต่ความรับผิดชอบเยอะมาก
พร้อมให้สัญญากับครอบครัวนะคะว่าตลอดยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
ป๊าม้าดูแลเธออย่างดีที่สุดแล้ว
นับจากวันนี้ไปเธอนั่นแหละจะเป็นฝ่ายดูแลคนในครอบครัวเองค่ะ
ตบมือให้เลยนะคะคุณผู้ชมปิดท้ายกันที่ลูกสาวคนเก่งของพ่อบาทนะคะ
พ่อสมรักคำสิงน้องเบสรักวนีนั่นเองค่ะ
ถือว่าเธอเป็นนางเอกยอดกระตันยูอีกคนของวงการค่ะ
แล้วต้องบอกว่าน้องเบสเนี่ยเป็นกำลังหลักของครอบครัวนะคะ
ทำหน้าที่เป็นเสาหลักหลังจากที่พ่อสมรักประสบปัญหาทางธุรกิจ
จนมีหนี้สินหลักล้านนั่นเองค่ะ
น้องเบสเป็นยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์จนประสบความสำเร็จหาเงินมาปลดหนี้
ซื้อบ้านซื้อรถนะคะเป็นของขวัญให้ครอบครัวได้ตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
และถึงแม้เรื่องราวหนี้สินของคุณพ่อจะวนกลับมาอีกครั้ง
ล่าสุดก็เป็นข่าวโอ้โหคึกโครมเลย
น้องเบสก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าไม่เคยท้อกันเลยค่ะ
ยินดีจะทำหน้าที่ลูกกระตันยูอย่างเต็มใจค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกเสียงที่ชื่นชมยกให้เธอเป็นอภิชาตบุตร
หรือว่าลูกสุดยอดกระตันยูนั่นเองค่ะ
หลายคนยกให้เป็นลูกยอดกระตันยูนะ
อ๋ออันนี้ดีใจมากหนูไม่เคยแบบบอกว่าหยุดแต่ว่าหนูจะแบบเหมือนเขาก็คงรู้เองอะแล้วแต่พ่อแต่ว่าตอนนี้หนูเห็นเขาหยุดแล้ว ค่ะนะคะก็

แต่แรกแล้วว่าพ่อเนี่ยทำอะไรก็จะไม่รุ่งแต่พ่อก็คือด้วยความที่แบบ

งานในวงการลดลงก็เลยอยากหาทำนู่นทำนี่นะคะ
เพื่อแบบจะได้เป็นเสาหลักของครอบครัว คือแกก็ไม่อยากอยู่
บ้างแหละ ใช่นะคะ ด้วยความเป็นหัวหน้าครอบครัวนะลึกๆยังไงพี่สมรัก

ดูแลทุกคนในครอบครัวให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าบางทีบางเส้นทางอาจจะไม่ใช่สายถนัดของพี่แกนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ให้น้องเบสลุยเต็มที่ดีกว่า